คุณผู้ชมไปทานขนมกันบ้างดีกว่านะคะคราวนี้เป็นขนมโบราณ
เป็นทองม้วนสูตรโบราณหอมอร่อยมันหวานติดอกติดใจกันแน่นอนค่ะ
นี่แหละค่ะนี่คือร้านทองม้วนโบราณเขาบอกว่าขายดิบขายดีมาก
ขายแทบโหผลิตกันไม่ทันเลยล่ะคุณ ใช่ค่ะ มือเป็นระวิงอะ
นางสาวนันทพัฒน์ดวงมณีวันพร้อมกับแม่บ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านสะอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาว
กำลังผลิตขนมทองม้วนสูตรโบราณออกจำหน่ายให้กับลูกค้าอย่างโอ้โหขยันขันแข็งเลยล่ะคุณ
เพราะว่าการผลิตทองม้วนแบบนี้เขาจะใช้สูตรโบราณที่ทำไว้
แล้วก็ขายมากว่าเจ็ดสิบปีแล้วด้วยนะคะ
สูตรโบราณที่บอกมันจะมีรสชาติแบบไทยคุณ
รสชาติแบบพื้นบ้านเลยก็คือหวานมันหอมอร่อยสดใหม่
เรียกได้ว่าหอมกลุ่นจากเตาทุกวันเลยค่ะ
สูตรเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่า มันจะ เนื้อทองม้วนมันจะมีความมันนะเจ้าเนาะแล้วก็หอมกลิ่นกะทิหอมไหม้น้อยๆ
เจ้า บ่หวานมาก กินได้เรื่อยๆเจ้าบ่เลี่ยนเจ้า

ใช่ไหมคือมันจะไม่หวานจนเลี่ยนไม่มันเกินไปแต่ว่ามันจะหอมมันหวานอร่อยเพราะมันเป็นสูตรแบบโบราณเลยคุณ

เท่านั้นเองเหรอ ใช่ค่ะคือวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณวันละ สองพัน กว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดก็เตรียมที่จะขยายการผลิตเพิ่มเพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้า